กลับมาแล้ว ติดภารกิจเมื่อวานไปหนึ่งวันกลับมาแล้ว

วันนี้ก็กลับมาประจำการกับคุณชนะเหมือนเดิมค่ะ เอาละฮะวัน
นี้ก็อยากจะได้ข้อความไลน์จากคุณผู้ชมเหมือนเดิมส่งมาพูดคุยกันหน่อยในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวของที่มันแพง
เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงงงไปหมดแล้วค่ะ

โอ้โหมันขึ้นเอาขึ้นเอาราคาแพงจริง

ผมขอร้องอย่าทอดทิ้ง

น้ำมันทิ้ง คุณเอาน้ำมันพืชเติมรถเหรอฮะ ใช่ แต่อย่างนี้ละกันครับเราเนี่ยนะฮะบอกคุณผู้ชมไว้เพราะจะได้ช่วยกันประหยัดแล้วที่มาบอกเรื่องน้ำมันเพราะว่าตอนนี้มีพอจะมีข่าวดี
คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่เขาบอกว่าลดบาทหนึ่งเนี่ยก็คือบาทหนึ่งต่อลิตรนะฮะแล้วก็มีรายละเอียดด้วยเดี๋ยวต้องติดตามกันเนาะ
งั้นมาดูก่อนสำหรับผู้ใช้รถทั้งรถส่วนตัวและรถสาธารณะเนี่ยนะคะ
ทางกฎหมายพระราชบัตรจราจรทางบกก็มีผลบังคับใช้อืม
คือเรื่องอะไรก่อนคะเรื่องที่ผู้ที่อยู่ในรถยนต์ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารแถวนั่งตอนหน้าเนี่ยนะคะ
รวมถึงแถวนั่งที่อื่นต้องรัดเข็มขัดนิรภัย
แป๊บเดียวเองนะห้ากันยา

คือจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลา
ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยปรับ สองพัน บาทนะ
เออย้ำเลยค่ะว่ามีผลห้ากันยายนนี้

อย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะ

เด็กเล็กที่ต้องนั่งคาซีสก็เริ่มห้ากันยาแล้วเหมือนกัน

น้ำมันเนี่ยนะฮะล่าสุดเขามีการปรับราคาในการขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซิน
และแก๊สโซฮอลทุกชนิดลงหนึ่งบาท

ส่วนกลุ่มดีเซลยังไง

ไม่ค่อยรู้ร้อนรู้หนาวกับเขาเนอะดีเซลอะ

มันดีดขึ้นมาเยอะแล้วดีเซลก็หลายบาทอยู่

แต่ดีเซลมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ก็คือมันจะลดหรือมันจะลงยากมาก
มันเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะต้องใช้เวลานะ
กว่าจะมีการพิจารณาจะปรับลดหรือว่าจะปรับขึ้น
แต่ถ้าได้ลดลึกขึ้นแล้วก็เยอะ

เพราะดีเซลส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุก

เซลเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับภาคเศรษฐกิจธุรกิจค่อนข้างจะเยอะ

ยังไงเราก็คงจะต้องใช้ในช่วงนี้
แม้ว่าตอนนี้หลายคนจะปรับเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าบ้างแล้ว

มีไงตามเทรนด์ของผู้ว่ากรทมไง
อาจจะปรับเปลี่ยนได้บ้านใครบ้านใกล้อย่างนี้ก็อาจจะต้องลองปรับดู

มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้กลุ้มอกกลุ้มใจเหมือนกัน
เพราะว่าเจอข่าวเฟคนิวบ่อยมากเลยคุณผู้ชม
แต่ว่าคุณต้องรู้เท่าทันนะคะว่าข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอม
อย่างวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวของ
คนที่เขาแชร์เกี่ยวกับอสมเสียชีวิต

อันนี้คือแชร์กันมาเยอะมากเลยบอกว่าเสียชีวิตเพราะฉีดวัคซีนจริงหรือเปล่า

สมเสียชีวิตเดือนละหกร้อยราย
สมที่ว่าคือเหมือนคนที่เสียสละเป็นตัวอย่างฉีดวัคซีน

ซึ่งมันมันไม่จริงจ้ะแม่จ๋า

ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมหรือเพจ
เขาตรวจสอบนะคะกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข
ประเด็นนี้ไม่จริงค่ะเป็นข้อมูลเท็จนะคะ
ซึ่งเรื่องการเสียชีวิตของอสมทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เกิดจากโรคเจ็บป่วยต่าง
ชราบ้างล่ะอุบัติเหตุบ้างล่ะ

อ่าก็มาให้ดูกันสำหรับใครที่แชร์ข่าวนี้
ให้รู้เอาไว้นะมันคือข่าวปลอม

การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขท่านออกมาชี้แจงเองเลยนะครับว่า
ไอ้การกินแล้วนอนเนี่ยเป็นมะเร็งหลอดเลือด
บอกเลยนะว่ามันไม่จริงแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานที่ยืนยันแน่ชัด
ว่ากินแล้วนอนเนี่ยมันเสี่ยงเกิดเป็นโรคมะเร็งหลอดเลือด
แต่ไอ้พฤติกรรมที่กินแล้วนอนเนี่ย
เป็นพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพแน่อยู่แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของอาการแสบร้อนกลางอกกรดไหลย้อน
เป็น ผมเป็นผมมีอาการอย่างนี้ ค่ะ

ไม่ต้องใช้เวลามันต้องใช้เวลานะในการ มันต้องใช้เวลาก่อนไง
เพราะฉะนั้นเขาถึงแนะนำว่าเวลารับประทานอาหารจนอิ่มแล้วนะฮะ
อย่าเพิ่งรีบนอนต้องเว้นระยะสักสองถึงสามชั่วโมงให้มันย่อยก่อนไง
มันย่อยเพราะว่าช่วงที่กระเพาะมันย่อยอาหารมันก็จะมีกรดใช่ไหม
เรานอนเลยปุ๊บกดมันก็ไหลย้อนขึ้นมาแสบ
แล้วผมบอกเลยนะเป็นแล้วมันทรมานมันแน่นหน้าอกแล้วมันแสบ
ตรงหน้าอกแล้วก็ตรงลำคอมันเหมือนจุกเลยอะ

เล่าให้ฟังกันแบบนี้นะจะได้มาฝากเตือนกัน
เพราะฉะนั้นเรื่องของข่าวต่างที่เป็นข่าวปลอมด้วย
ปลอมก็อย่าไปแชร์กันนะคะรวมถึงอาจจะติดตามข้อมูลจาก
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ติดตามข่าวสารที่ถูกต้องตรงประเด็นนะคะ
ครับมาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับ
เขาบอกว่าหนึ่งตุลาคมนี้ก็ใกล้แล้วอะเนาะ
กระทรวงสาธารณสุขจะมีการปรับลดโควิดสิบเก้าจากโรคติดต่ออันตราย
เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแทนนะครับ
อ่าแยกก่อนนะคุณชนะมีโรคอันตรายกับโรคต้องเฝ้าระวังนะคะ
มาดูข้อมูลจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
เปิดเผยหลังจากประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมเนี่ยนะคะ
บอกว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบให้ปรับโรคโควิดสิบเก้าจากโรคติดต่ออันตราย
ให้เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังคำว่าเฝ้าระวังนี่หมายถึงอันตรายน้อยกว่านะ
เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนสถานการณ์จะดีขึ้นเหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่ไข้มาลาเรียแล้วก็ไข้เลือดออก
ตุลาคมนี้มีผลนะคะก็ถือว่าเป็นการปรับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะ
รวมไปถึงก็ เป็นการยกระดับ ในการดูแลแหละนะคะ ในการดูแลประชาชนรวมถึงให้คนที่รับวัคซีนยังไม่ครบได้ไปรับวัคซีนให้ครบด้วย ลดระดับอืม อืม
นอกจากนี้นะครับยังมีการอนุญาตให้โรงพยาบาลต่างสามารถจัดหายาต้านไวรัสเองตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปแล้วนะ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยยังสามารถเบิกกับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเช่นเดียวกับโรคติดเชื้ออื่นๆได้ตามสิทธิ์
คือต้องมาบอกแบบนี้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอบอกว่าเอ๊ะไอ้ลดระดับให้โรคโควิดมันเป็นโรคแบบว่าเฝ้าระวังติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะเข้าใจว่ามันเบิกได้เปล่ามันกลายเป็นเหมือนลดความสำคัญลดความอันตรายลงอย่างนี้ซึ่งจริงมันก็ยังน่ากลัวอยู่
ยังคงต้องดูแลอย่างเข้มงวดเพียงแค่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองต่อไปเหมือนกับไข้อื่นที่มันเป็นแล้วมันก็เจ็บปวดทรมานเหมือนกัน
เดี๋ยวอัปเดตเรื่องนี้เรื่อยเพราะว่าโรคมันเปลี่ยนตลอดเหมือนกัน
แน่นอนเรื่องสภาพอากาศมันก็เปลี่ยนตลอดมันมีผลกระทบไปทั่วโลกนะ
จะพาไปเกาหลีไม่ได้ไปกินอาหารเกาหลีแต่ไปดูเหตุการณ์ที่นั่นกันหน่อยกรุงโซฮะเจอน้ำท่วมหนักสุดในรอบแปดสิบปี
ค่ะงานนี้มีผู้เสียชีวิตท่วมหนักแค่ไหน รถแทบจะจมมิด ดูเลยค่ะ
หลายพื้นที่นี่สัญจรไม่ได้นะคะแล้วน้ำเนี่ยไหลท่วม
รถไฟใต้ดินแบบนี้เลย เนี่ยไหลนองลงมาอย่างเงี้ย
นี่เป็นสถานการณ์แม่น้ำฮันนะคะคือถ่ายจากบนสะพานเนี่ยค่ะ
คาดว่าถนนเส้นข้างล่างสะพานนี้น่าจะท่วมหมดแล้วอะ
ดูค่ะระดับน้ำเนี่ยโอ้โหมันท่วมแทบจะมองไม่เห็น
อะไรแล้วอะคือจะปริ่มหลังคาหรือปริ่มสะพาน
ถนนต่างแล้วอะค่ะคุณชนะ อ่าคือทางสำนักข่าวยอนฮับของเกาหลีใต้
ก็มีรายงานนะฮะว่าเกิดฝนตกหนักนานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็เรียกได้ว่าตกเป็นวัน ในพื้นที่ของกรุงโซ
แล้วก็จังหวัดอื่นนะฮะแล้วก็ในพื้นที่อื่นของทางภาคกลางของประเทศ
อย่างเช่นเมืองอินชรแล้วก็คังวอนนะฮะ
ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพันธุ์ตามถนนแล้วก็นี่ตามภาพนี้ที่เราได้มาเนี่ย
คือภาพในทวิตเตอร์ที่คนเกาหลีเขาเล่นกัน
มันไหลลงไปในสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ เหมือน เหมือนในหนังอะนี่มันจะกลับแบบ เป็น
แล้วเนี่ยก็คือเป็นในรถไฟใต้ดินนะมองออกไปที่สถานีเห็นน้ำท่วมแบบนี้เลยอะค่ะ

คุณค่ะระดับน้ำเนี่ยมันสูงมากนะคะ
ถ้าเป็นถนนข้างนอกด้วยนะท่วมรถหลายสิบคันรวมถึงรถบัสด้วยท่วมเกือบมิดอะค่ะ
ผู้โดยสารเขาติดอยู่บนรถบัตรนานเป็นชั่วโมงกว่าจะออกมาได้กว่าจะกลับได้ค่ะ
อย่างที่ผมบอกฮะตอนนี้ถ้าคุณไปดูในทวิตเตอร์นะแล้วถ้าคุณมีเพื่อนเป็นเกาหลีเยอะ
หรือไม่ก็ไปติดตามข่าวสารของต่างประเทศเขา
จะมีมากมายหลายภาพหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในกรุงโซที่เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมแบบนี้คือมันเป็นอะไรที่หนัก
ต้องว่ายน้ำอย่างนี้ต้องไหว้อย่างนี้จริงนะ
มันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็อย่างที่ผมบอกมันตกหนักในรอบแปดสิบปีอะครับเนี่ยฮะ
แล้วน้ำมันสูงอย่างนี้อยู่นานสักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงในหลายพื้นที่
เป็นน้ำท่วมขังที่ท่วมเยอะมากแล้วดูรถเขาสภาพบ้านเขาตอนนี้เป็นแบบนี้เลยครับคุณชิสาครับ
ใช่แล้วค่ะซึ่งวันนี้นะคะหลายสถานีรถไฟยังไม่เปิดให้บริการนะคะ
แต่ถ้าใครเป็นห่วงบรรยายญาติพี่น้องหรือคนที่ไปเที่ยวเกาหลีตอนนี้เนี่ย
ยังมีพื้นที่ปลอดภัยอยู่คือฮงแดและเมียงดงก็คือย่านท่องเที่ยว
คือบอกว่าไม่ตรงนั้นน่ะไม่เจอปัญหาน้ำท่วมนะคะข้อมูลล่าสุดเนี่ยเห็นอาจารย์ธรธำรงนราสวัสดิ์เนี่ยนะคะ
พูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมเกาหลีใต้บอกว่ามันเป็นเพราะว่าตกหนักตกต่อเนื่อง
แล้วประกอบกับภาวะโลกร้อนด้วยมันก็เลยทำให้มีผลกระทบแบบนี้นะคะ
เกาหลีใต้นะแล้วมันจะมีกลุ่มสีฟ้าฟ้าเนี่ยนะคะสีส้มสีแดงเนี่ยพาดผ่านลงเกาหลีคุณผู้ชม
เดี๋ยวดิฉันขยายให้อยู่นะคะตรงนี้ค่ะแปลว่าตกหนักมากนะคะ
ถ้าเห็นสีชมพูแดงนี่แปลว่าตกหนักเลยอันนี้เราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะประมาณไหนนะคะ

ถ้ามาเทียบกับบ้านเรานี่ที่บอกว่าตกตกตกกันทุกวันนี้เบาไปเลยนะ
เอาไปเลยค่ะนะคะแต่ก็มันก็สะท้อนถึงเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงแหละนะคะ
อย่างน้อยนะอาจารย์ดรวัฒนาการบัวอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านพยากรอากาศที่ดิฉันไปศึกษามาเนี่ย
บอกว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยช่วยได้นะนี่ไงถึงมีนโยบายต่างในการปลูกต้นไม้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กแต่ว่าเราอาจจะมองข้าม
ร่วมด้วยช่วยกัน คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันบ้างกลับมาที่เมืองไทยที่บุรีรัมย์ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวัยรุ่นอยากลองไปดูซีรีส์ที่เกี่ยวกับเรื่องของการขโมยของ
บอกว่าอยากลองทำดูก็เลยไปก่อเหตุแบบนี้ครับ
อะภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพนะฮะขณะที่คนร้ายเนี่ยนะฮะ
สวมเสื้อแขนยาวมีฮูตกำลังวิ่งเลยเห็นไหม ค่ะ
วิ่งข้ามแยกไฟแดงไปแล้ว ตรงเนี้ยบริเวณอยู่ใกล้ๆตลาดสดเทศบาลกระสัง ค่ะ
จังหวัดบุรีรำนั่นแหละหลังจากเพิ่งไปก่อเหตุมาค่ะไปจี้ชิงกระเป๋าของนางละหน
อุไนบันอายุห้าสิบห้าปีแม่ค้าที่มาซื้อของที่ตลาด เหตุมันเกิดช่วงตีสาม อืม
วันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาคุณชิสา พอหลังเกิดเหตุนะตำรวจสภกระสัง
ก็ไล่กล้องวงจรปิดดูค่ะสามชั่วโมงรู้ตัวคนร้ายนะ นี่นี่
คนนี้คนนี้ค่ะคือนายสารวุฒิกกรำอายุยี่สิบสองปี
ตำรวจขอสารออกหมายจับแล้วก็ตามไปจับกลุ่มที่บ้านพักเลยค่ะ
อ้าวจับกลุ่มได้นะ เชื่อไหมว่าเขาพบของกลางที่ขโมยมาอยู่ครบเลยค่ะ
ยังอยู่ครบเหรอ อยู่ครบเลยอะหลักฐานเต็มเต็มเลยค่ะ
งั้นไปถามหน่อยสารวุฒิทำไมถึงทำอย่างนี้
ตัวเขาเองสารภาพนะบอกชอบดูหนังและซีรีส์แนวโจรกรรม
ตอนนี้ติดเรื่องนี้เลย จอมโจรลูแปง เรื่องอะไรคะ เฮ้ย
ไหนไหนมีหน้าหนังให้ดูหน่อยไหม ในซีรีส์นั่นน่ะไปเปิดดูเอาเหอะ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นของเน็ตฟงเน็ตฟิกป่ะใช่ใช่
อยู่ในเน็ตฟลิก ค่ะ เออ เขาบอกว่าอยากลองทำแบบนั้นบ้าง
นี่อยากทำแบบจอมโจรลูแปง เนี่ยแล้วเขาบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุอะ โอ้โห
เขาเลือกเลยนะเลือกสวมเสื้อฮูตแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอด
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสักสามร้อยเมตรเอาแบบเหมือนในหนังเลย
จากนั้นเล็งหาเหยื่อแล้วเขาไปใช้มีดจี้ชิงกระเป๋ามาได้เงินสดไปหมื่นเก้าพันบาท
แล้วเงินในบัตร เอ ที เอ็ม นี่ก็อีกจาก เจ็ดพัน ได้นะไปกดมาได้เพราะว่าอะไร
บัตรเอทีเอ็มน่ะมันมีรหัสติดด้านหลัง เขียนเอาไว้เลยอย่างนี้โจรก็เลยขโมยง่ายเลย
นั่นไงครับรวมแล้วก็สองหมื่นห้าเป็นเงินสดที่เอาไปได้อะ
ถามว่าเหตุผลอะไรเดือดร้อนอะไรทำไมถึงต้องไปปล้นเขาแบบนั้น
ผู้ต้องหาบอกผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลยครับ เออ
แต่ที่ทำเนี่ยแค่อยากลอง อยากลองแบบในซีรีส์คุณชนะอยากลองเหรอ
งั้นเดี๋ยวได้ลองติดคุกดูก่อน เออ โอ้โหอันนี้ไม่ต้องลองติดจริง
ติดเลยล่ะค่ะแล้วพอถูกจับได้เขาเลยบอกเลยว่าเออตอนนี้รู้แล้ว
ซีรีส์กับชีวิตจริงไม่เหมือนกัน ถูก
สุดท้ายอยากจะฝากขอโทษผู้เสียหายด้วยบอกว่าที่ผมทำไปเนี่ยผมไม่ตั้งใจเออนะฮะ
ไม่ตั้งใจแต่ความผิดเกิดแล้ว
เพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรคิดให้ดีต้องมีสตินะอย่าใช้แล้วก็อาศัยความคึกขนอง
จริงค่ะนะคะแล้วบางอย่างก็ต้องแยกแยะว่าไหนเรื่องจริงเรื่องไหนควรทำไม่ควรทำด้วยเนาะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเรื่องราวน่ารักกันหน่อยนะคะ
พระบวชใหม่ค่ะท่านกำลังจะให้พรกับญาติโยมนะคะ
แต่สุดท้ายจะให้พรได้หรือไม่ไปติดตามกันเลยค่ะในช่วงสะกิดยิ้ม

หลวงพี่ ช่วยช่วยท่องใหม่สักรอบได้ไหมคะ
ญาติโยมเนี่ยก็อยากได้บุญอยากจะให้ท่านสวดให้ครบให้จบให้เต็ม
แต่ท่านก็เพิ่งบวชใหม่ อ่าท่านก็พยายามเต็มที่แล้วนะ
เออถึงกับดูโพยอะแล้วแถมจำทำนองไม่ได้อีกค่ะท่าน
โพยมีบทสวดมีแล้วแต่พอดีไอ้ทำนองนะอัตมายังไม่ถนัด
จำไม่ได้แล้วโยมเอ้ย เอางี้ละกัน สุดท้าย เอาเท่าที่ได้ ลัง จบแล้ว
สุขังพลังแบบตัดเลยตัดจบเลยเหรอคะ พระลัง
สาธุเอาแค่นี้ก็ได้ มันก็ขำดีเนาะ
จากคุณออฟฟิศเชอรี่ชัญญาค่ะ ครับไปดูความน่ารักของแก๊งสว
แก๊งนี้สวย่อมาจากสวยสมวัย ไปดูความน่ารักของคู่นี้ครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์จริงคนที่เต้นอยู่หน้าเวทีก็คนจริง
ไม่ได้จ้างมาเป็นหน้าม้าแต่ประการใด
สองคนสองคู่ซีสวสวยสมวัย
จูงไม้จูงมือกันมาเต้นอยู่หน้าเวที
โอ้โหเรียกได้ว่าเต้นซะจนต้นฉบับคือสาวโคโยตี้บนเวทีต้องอายเลยทีเดียว

จะย่ออะไรขนาดนั้นจ๊ะยายจ๋า
คุณยายคะไม่ธรรมดาเรียกว่าความสุขเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัย

เราเห็นคลิปนี้ทำให้เรามีกำลังใจในการลุกขึ้นมาเต้นกับคุณยายเลย
ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารัก อารมณ์ดีด้วยจริงๆเลยนะคะ ช่วงนี้ผมว่าเรามาต้อนรับช่วงใหม่ที่เราเนี่ยตระเวนไปทั่วทั่วกรุงเทพเลยนะ หาของดี ใช่ค่ะ
ของเด็ดมาฝากเขาว่ากันว่าใครสายมันฝรั่งทอดกรอบต้องร้านนี้เลย
บอกเลยว่าร้านนี้ไม่ธรรมดารูปร่างหน้าตามันก็แปลกแล้ว

ไปติดตามเลยในสบัดรอบกรุง

เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยกรอบอร่อยมาก
เรียกได้ว่าทอดชาตินี้กรอบยันชาติหน้า
โอ้โหมันจะนานอะไรขนาดนั้น
ฮ่า

ย่า ทอดแล้วเอามาเขย่าปรุงรส

แล้วดูเครื่องปรุงรสเขาเยอะมากเลยค่ะคุณ

นั่นคือสถานที่ที่เขาขายอยู่แถวนั้น
อยู่แถวอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ร้านนี้เป็นร้านที่ขายมันฝรั่งทอดกรอบ
โดยเขาจะนำมันฝรั่งสดมาหั่นเป็นชิ้นหนา

เห็นเนี่ยบางคนคิดว่ากล้วยทอดหรือเปล่า
เหมือนจะใช่แต่ไม่ใช่นะ
เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะไปชุบแป้งมันหนา

ก็จะนำมาคลุกกับเครื่องปรุงรสต่าง
ที่เราคุ้นเคยแหละเอาปาปิก้าบ้างละ
รสสไปซี่ราเมนแล้วแต่ชอบเลยค่ะ

ร้านนี้เขาจะขายอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่า

ใครอยู่แถวบางใหญ่ไปได้นะ
มีน้องทีมงานของเราการันตีแล้วว่า

แต่ว่าชิ้นมันใหญ่กว่าแล้วมันก็จะได้เต็มปากเต็มคำไงคุณชนะ
คุณไปแวะบางใหญ่คุณซื้อเผื่อดิฉันด้วยนะ

ถ้าได้แวะไปแล้วก็ต้องไปซื้อแน่
เขาบอกว่าอยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกจ
ใกล้โซนนั้นของกินเยอะด้วยนะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าอยากจะให้ดูกันหน่อย
ดูสิถ้าเจอแบบนี้จะทำยังไง
นี่เห็นไหมเห็นไหม

อ้าปากรอแล้ว

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
งานนี้บอกเลยว่าช็อกคุณผู้ชมตั้งสติให้ดี

ถ้าคุณล่องเรืออยู่ไปเรื่อยอย่างชิว
แต่ปรากฏว่ามองไปข้างเจอเจ้าตัวนี้คุณจะทำยังไง
ยิ้มแฉ่งรอต้อนรับเลยค่ะคุณชนะ

โอ้โหระยะประชิดเลยทีเดียว

ใช่คุณค่ะถ้าตัวนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองไทยบ้านเราแน่
เห็นแบบนี้น่าตกอกตกใจจริง
มันต้องเป็นภาพจากต่างประเทศแน่นะ

ไม่มีเคยมีแต่ไอ้เข้นี่แหละบ้านเราเนี่ยค่ะ
ถูกต้องเอาความแตกต่างเล็กน้อยละกัน
ลิเกเตอร์กับจราเข้ดูที่ปากเลย

ใช่ อัลลิเกเตอร์เนี่ยปากของมันมันจะไม่ออกเป็นตัววีเท่าไหร่
ถ้าดูแล้วเนี่ยมันจะคล้ายตัวยู

และไอเกเตอร์อลิเกเตอร์เนี่ยนะมันมักจะเจอในอเมริกากับจีนเท่านั้น

พฤติกรรมเป็นยังไงถามว่าตัวอะไรร้ายกว่ากัน

ไม่แน่ใจว่าไกรทองจะปราบ

ซักผ้าแล้วทำไมแม่ยาย
ถึงบอกว่าให้ไปเลิกซะไม่ใช่เลิกซักนะแต่เลิกกับเมียอ้าว
มันเพราะอะไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
คลิปนี้ดูแล้วประหลาดใจยิ่งนัก

เป็นเรื่องของลูกเขยและแม่ยาย

แม่ยายไปบอกลูกเขยที่ทำอยู่น่ะเหนื่อยไหม
ถ้าเหนื่อยแล้วก็เลิกเลย
โดนัทลูกเมื่อไรจะหาเมียใหม่อะ

ฮะ หาเมียใหม่เถอะลูก

แม่ ยุ แม่หวัง ดี

ไม่เท่าไหร่แม่ ไม่ไม่
ไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้ใช่ไหมลูก
แต่งเข้ามาในบ้านแม่เนี่ย
เรื่องของเรื่องยุให้พ่อหนุ่มคนนี้เลิกกับเมีย

เมียก็คือลูกสาวของผู้หญิงที่เขาถ่ายคลิปนั่นแหละ
ซึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่ตื่น

ตัวคุณสามีก็มาซักผ้าให้
แม่บอกไหนดูสิลูกไอ้ดำนั่นมันอะไร

คุณผู้ชมจะได้ชมภาพปิดท้ายที่แฟนรายการส่งมา
เป็นภาพของน้องเจมส์ปั๊มนมจะให้น้องดื่มค่ะ

ต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัด
ในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุก
กับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์

และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง